ประชาชนทั่วประเทศก็ได้สนใจไปแลกเหรียญกระสาปแล้วก็ธนบัตรที่ระลึก
เฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ซึ่งธนาคารกรุงไทยเปิดให้แลกได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
โดยประชาชนจำนวนมากในจังหวัดสุราธานีนะครับ
ได้ไปยืนเข้าแถวรอแลกเหรียญกระสาปที่ระลึก
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ประกอบไปด้วยเหรียญกระสาปที่ระลึกปีแห่งเทคโนโลยีสารสนเทศไทย

เหรียญกระสาปที่ระลึกรางวัลเฉลิมพระเกียรติในการพัฒนาอย่างยั่งยืน
เพื่ออนาคตอันมั่นคงปี
ห้าร้อยสามสิบแปด เหรียญกระสาบที่ระลึก ห้าสิบ ปีฝนหลวงพระราชทาน
และเหรียญกระสาปที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคล
เลิมพระชนมพันศา แปดสิบ พันศา
บางคนก็มารอตั้งแต่เวลา หก นาฬิกานะครับ
เพราะว่าต้องการเก็บเหรียญไว้เป็นที่ระลึก
และเพื่อสอนลูกหลานให้เข้าใจในพระราชกรณียกิจต่าง

พร้อมทั้งจะน้อมนำพระบรมราชวาสมาปฏิบัติอีกด้วย
ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์ประชาชนจำนวนมากก็ได้ไปต่อแถว
แลกซื้อเหรียญที่ระลึกในหลวงราชการที่เก้า

โดยเจ้าหน้าที่ก็เริ่มแจกบัตรคิวชุดแรก สองร้อย ชุด

โดยประชาชนที่เดินทางมาแลกซื้อเหรียญบอกว่า

และสะสมเก็บเอาไว้ให้ลูกหลานต่อไป
ไม่ต่างจากที่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาสิงห์บุรีนะครับ
ก็มีประชาชนมารอต่อแถวยาวประมาณ สามร้อย เมตร
เพื่อแลกธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติในหลวงราชการที่ เก้า
เนื่องในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
เพื่อเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกและก็เป็นสิริมงคล
โดยหลายคนเดินทางมาตั้งแต่ช่วงเวลาตีสี่

เนื่องจากธนบัตรยังส่งมาไม่ถึง
จึงต้องรอไปจนถึงช่วงบ่าย
เจ้าหน้าที่จึงแก้ปัญหาด้วยการออกบัตรคิว
และกำหนดให้แลกได้ไม่เกินไม่เกินคนละสองฉบับ
โดยมีธนบัตรเพียงแค่ สามพัน ฉบับเท่านั้น
และให้ผู้ที่มีบัตรคิวมารับธนบัตรได้ในช่วงบ่าย
แต่หลายคนเกรงว่าจะพลาดโอกาส
จึงเฝ้ารอจนธนาคารเปิดให้แลก
ส่วนที่บริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาบางปลาสร้อย
จังหวัดชนบุรีก็มีประชาชนจำนวนมากนะครับ
ไปยืนเข้าแถวรอแลกธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ

เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล
เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม
ซึ่งธนาคารกำหนดให้แลกได้คนละหนึ่งฉบับเท่านั้น
เนื่องจากว่ามีเพียงแค่ หนึ่งพัน ฉบับ
โดยผู้ที่แลกธนบัตรได้แล้วต่างพากันดีใจนะครับ
พร้อมกับไปถ่ายรูปเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์

นางผันพุทธศรีซึ่งเดินทางมาจาก

ได้คิวลำดับที่ สี่ร้อย บอกว่า
แม้จะเหน็ดเหนื่อยเพียงใดก็อดทนได้

ก็ทำให้หายเหนื่อยครับ